ไปดูผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเจอต้นไม้ประหลาด
คุณผู้ชมครับมันเป็นต้นไม้ดิ้นได้ทั้งที่ต้นอื่นรอบอะ

ต้นหนึ่งสั่น สั่นแรงมาก ด้วยความสงสัยก็เลยต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอ และ รีบเดินเข้าไปดู ใกล้ๆต้นไม้ก็ยัง ผู้ หญิง คนนี้นะฮะ เธอเดินออกไปออกกำลังกายที่
เขาฉลากตะบนบางพระอำเภอศรีราชาชนบุรีครับ
ต้นไม้ต้นเล็กเห็นไหมมันโยกไปโยกมาโยกมาโยกไป
ต้นอื่นนิ่งไม่เห็นจะขยับเหมือนมันเลยนะครับ
เธอจึงเอามือถือมาถ่ายอัดคลิปเอาไว้แล้วเดินไปดูใกล้

ต้นไม้รอบก็ไม่ได้สั่นไม่ได้ไหวติงอะไรนะครับ
เธอเล่าบอกว่าไม่กล้าจะเข้าไปใกล้มาก
ก็เก็บความกลัวเอาไว้นะครับเก็บความสงสัยเอาไว้
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลายคนเห็นบอกว่า ผีหลอกหรือเปล่า
แปลกมันน่ากลัวมากนะมันแบบโยกอยู่ตัวใบเดียวต้นเดียวนะ นะยอดเดียวเนี่ยนะ
บางคนบอกว่าหาทูบมาไหว้ด่วน
เทียนต้องมาทูบต้องเข้าแล้ว
แต่บางคนมาอธิบายแบบวิทยาศาสตร์เลย
บอกว่าต้นไม้มันมีความยืดหยุ่น
พอดีใบมันเป็นช่องรับลม

ต้นก็เด้งกลับแล้วลมมันก็วนอยู่แบบนี้

เพราะผมไม่ค่อยเก่งวิทยาศาสตร์นะ
บางคนบอกว่าช่องลมพัดเนี่ยมาทำให้ใบสั่น

ก็บอกว่าเคยปลูกใบเตยนะก็เจอเหมือนกัน

บางคนเอาฮาครับเม้นบอกว่าน่าจะเป็นพี่ชายของบอง

บองเป็นต้นกระบองเพชรพูดได้